คุณผู้ชมมาฟังกันต่อกับเรื่องราวของความเชื่อความรักและก็ความผูกพันของเพื่อนๆที่มีกับแตงโมนะคะ
หนึ่งในนั้นก็คือดาราสาวไอซ์อธิชนันค่ะ
คือเขาสนิทกับแตงโมสมัยที่เล่นละครวิกหมอชิดด้วยกันค่ะ
เปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐเน้นย้ำนะคะว่าเป็นเรื่องความเชื่อค่ะ
ก็คือน้องไอซ์บอกว่าเหมือนพี่โมมาหาในความฝันนะคะ
คืออย่างนี้นะคะน้องไอซ์เนี่ยได้ร่วมงานกับพี่แตงโมสมัยที่เล่นละครวิกหมอชิดเรื่องนี้แหละค่ะ
คือเจอกันล่าสุดนะคะเมื่อเดือนที่แล้วก่อนจะเกิดเรื่องร้ายด้วยนะคะ
คือไอซ์บอกว่านะคะพี่โมคือรอยยิ้มของทุกคนในกองถ่ายจริงค่ะ
น้องไอซ์นะคะเล่าให้ฟังด้วยว่านะคะอาจจะเป็นเพราะว่าเพิ่งเจอกันเมื่อเร็วนี้ค่ะ

ฝันถึงพี่โมถึงสองครั้งสองหนด้วยกันค่ะ
ครั้งแรกเนี่ยค่ะมาลาแล้วก็ครั้งที่สองเนี่ยกลับจากงานที่อะไรคืนสุดท้ายค่ะ
คราวนี้ฝันว่าพี่โมมาร้องไห้นะคะแล้วก็บอกว่าเป็นห่วงเบิร์ตแฟนหนุ่มมากด้วย

จริงต้องบอกก่อนว่าเมื่อประมาณเดือนก่อนไอก็เพิ่งได้เจอเขา
เพิ่งได้กอดกันเพิ่งได้แบบทักทายอะไรกันแบบถามถ่ายสารทุกข์สุขดิบอะไรกันอยู่เลยอย่างนี้ค่ะ
แล้วพอไปวันแรกกลับมาเราก็ฝันเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเออเหมือนพี่เขามาลาเขามาแบบสวย
พี่เขาแบบสวยเลยแล้วก็มาลามากอดกันอะไรอย่างเงี้ยแบบเออโอเคนะแบบเหมือนลาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ซึ่งอันนั้นก็คือวันแรกพอแบบตื่นมาก็เออตกใจรีบวิ่งลงมาบอกคุณแม่ว่าเอ้ยเออฝันถึงพี่โมแหละ
ครั้งหนึ่งก็คือเมื่อวานนี้เป็นวันที่สามที่ไปค่ะ ก็เมื่อวานก็ได้เจอนักแสดงร่วมช่องเจ็ดเยอะมาก
พอกลับมาเมื่อคืนก็ฝันถึงพี่โมอีกคราวนี้ก็เหมือนเหมือนพี่เขาก็ร้องไห้เราเองเราก็ร้องไห้
ก็ไม่รู้ว่ามันอาจจะเป็นอะไรที่มันฝังใจเราอยู่ด้วยหรือเปล่าแล้วเราก็เสพข่าวเรื่องเขาตลอดในฝัน
เหมือนกับว่า เหมือนพี่เขาก็ห่วงพี่เบิร์ตนั่นแหละค่ะที่เท่าที่อันนี้เป็นความฝันนะคะ
เน้นย้ำนะคะว่าเป็นเรื่องของความเชื่อ

เพราะถ้านอนเยอะมันก็จะสบายตัวก็เลยทานยาแก้แพ้นะคะ
หลับไปประมาณห้าทุ่มสักพักอันนี้เป็นความเชื่อ
ก็รอบแรกฝันว่าเจอแตงโม
คือเราไปร่วมงานกันอะไรสักอย่างนี้แหละค่ะแล้วก็
คือเขามาสวยมากแล้วก็คือในฝันยังทราบว่าเขาเสียชีวิตนะคะ
แต่ว่าคือเราไม่กลัวเลยในความรู้สึกตอนนั้นไม่กลัว
แล้วก็เหมือนพูดคุยอะไรบางอย่าง
แล้วพี่ก็ถามแตงโมว่ารู้ไหมว่าพี่คิดถึงแตงโม
โมก็บอกว่าถ้าพี่คิดถึงหนูเนี่ยพี่แตะคอหนูหรือยัง
แล้วในฝันเราก็คือตอบว่าเออแตะแล้ว
ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรแต่อะไรหรือเปล่า
นะคะแล้วแตงโมก็บอกว่าถ้าพี่แตะแล้วแสดงว่าพี่คิดถึงหนู
แล้วหนูก็รู้ว่าพี่คิดถึงพี่แบบนี้เลยนะคะ
แล้วก็หลับไปรอบนึงตื่นมาอีกรอบ
ก็คือว่า ฝันว่าแตงโมเนี่ยแบบวิ่งเอามาแบบติ้นอะทาปากให้สองให้สองรอบ
เราก็ยังงงอยู่แต่ว่าไม่กลัวเลยนะคะคุณผู้ชม
คือในฝันแตงโมมาสวยมากอันนี้เป็นความเชื่อ
ความคิดถึงของพี่แจ๊คด้วยด้วยความว่า
พี่แจ๊คเองก็ทำงานกับน้องแตงโมมา
ตั้งแต่แตงโมเข้าวงการแรกเลยถูกไหม
ใช่อาจจะเป็นว่าเราทำข่าวเยอะด้วยคิดถึงด้วย

แต่ว่าก็โพสต์เล่นแหละค่ะ
ว่ามันใกล้พรุ่งนี้ลอตเตอรี่ออกอะไรอย่างนี้
มาแตะมันมันสองนิ้วหรือเปล่าหรืออะไรอย่างนี้ความเชื่อ

นะคะแต่ว่าก็นี่แหละค่ะน้องมาสวยมากนะคะ
แล้วก็คือดีใจที่น้องมาลากันอะไรอย่างนี้ค่ะ
อันนี้ก็ความเชื่อ คุณผู้ชมค่ะ